ก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภามาจนถึงวันนี้
พฤษภาคม สาม เดือนเต็มนะคะ

อีกฝั่งก็คือฝั่งที่ไม่เชื่อการทำงานของตำรวจ
แล้วก็มีการเปิดหลักฐานรายวันเลย
ดังนั้นศึกครั้งนี้ใครจะหมดความน่าเชื่อถือก่อนกัน
ไปฟังการวิเคราะห์กันนะคะจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากนี้ไปอีกไม่ไม่กี่ชั่วโมง
ร่างของแตงโมก็จะกลายเป็นเท่าฐาน แต่ว่าสามเดือนแล้ว
คดียังไม่จบ ปกติคำว่าคดีจบหรือไม่จบ
ดูกันที่คำตัดสินของศาล ว่าจำเลยถูกลงโทษหรือยกฟ้องยังไง
แต่ว่าเรื่องของแตงโมมันแปลกตรงที่ว่า
เรื่องที่ยังไม่จบ เพราะว่าคนที่อยู่ในฝั่งฝ่ายเดียวกันเนี่ย
คือฝั่งฝ่ายที่ต้องการทำความจริงให้ปรากฏ มีปัญหาขัดแย้งกันมาเอง
โดยตลอด เรื่องระหว่างอายการกับตำรวจ
ไม่เรียกว่าขัดแย้งหรอกครับ แต่ว่านี่เป็นคดีที่อัยการสั่งสอบแล้วสอบอีกสองครั้งสามครั้ง
เพราะอายการไม่เชื่อในสำนวนของตำรวจ มีไม่บ่อยหรอกครับ
คดีที่ว่า อัยการสั่งสอบแล้วสอบอีก เพราะอะไรครับ
เพราะอายการเขาไม่เชื่อสำนวน ลึกลงไปกว่านั้น
อายการเขาไม่อยากมีรอยด่างว่า เขาสั่งฟ้องมั่ว
ตามที่ตำรวจสรุปสำนวนเสนอให้สั่งฟ้อง
ทั้งทั้งที่สุดท้ายก็ไม่สามารถแสดงพยานหลักฐานที่พิสูจน์ความผิด
ให้สารรับฟังจนสิ้นสงสัยได้ จนสิ้นสงสัยได้
แล้วก็เป็นอย่างนี้ สิ่งที่ตามมา เดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหาว่า
สารพิพากษาไปตามปวิอาญามาตรา
คือถ้าสารรับฟังจนสิ้นสงสัยได้เนี่ย
แล้วถ้าไม่สิ้นสงสัย เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องยกฟ้อง
มันจะส่งผลยังไงครับจะส่งผลให้แตงโม
เป็นฝ่ายประมาทเสียเองที่ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วทำให้พลัดตกน้ำถึงแก่ความตาย
กฎหมายเขาถือว่าเป็นความตายที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำของใครทั้งนั้น
เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุตามปวิอาญามาตราสี่ศูนย์แปด วงเล็บสี่นี่ภาษากฎหมาย
แล้วถ้าถึงเวลานั้น เดี๋ยวประชาชนก็จะนั่งปากปากหวอ
ว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไง
นั่นคือเรื่องระหว่างอายการกับตำรวจเจ้าของคดี
แต่ที่ต้องสู้กันเข้มข้นคือ คนที่ต้องการทำความจริงให้ปรากฏ
คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
สู้กับตำรวจที่ร่วมกันทำคดีนี้ นี่แปลกไหมครับ
ฝ่ายหนึ่งตำรวจก็อยากทำความจริงให้ปรากฏคือพนักงานสอบสวน
ฝ่ายหนึ่ง ก็ต้องการทำความจริงให้ปรากฏ แต่เห็นต่างกัน แล้วก็มาสู้กันเอง
คุณอัจฉริยะนี่เขาทุ่มเท ชีวิตจิตใจกับเรื่องนี้มาก
เขาบอกว่านี่เป็นภารกิจทวงความยุติธรรม ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเขา
เขาโพสต์ ข้อความที่ผมจะอ่านให้ฟัง
เขาบอกว่าจะมีการเปิดเปลืองทุกช็อตให้เห็นว่ามีการสร้างพยานเท็จกันยังไง
เขาบอกว่าถ้าเขาถูก
ยิงตาย หรือเป็นอะไรไปจริงๆขอให้เชื่อได้เลยว่าเกิดจากการทำคดีแตงโมแน่นอน
ขอฝากลูกฝากเมียไว้ด้วย นี่ ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า
ตายเป็นตาย พร้อมชนเพื่อทำความจริงให้ปรากฏ ชนกับทุกคน ไม่ว่าใหญ่แค่ไหน
ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกแต่จริง คนที่เดินหน้าหาความจริงในคดี
กับตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวน มันควรจะอยู่ฝ่ายเดียวกันสิครับ
เพื่อเอาตัวคนผิดมาลงโทษเอ้าไปไปมามา มาสู้กันเอง
คุณอัจฉริยะกล่าวหาว่า ผู้กำกับสพนนทบุรี
ซึ่งทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนปล่อยให้มีการสอบสวนอันเป็นเท็จ อันเป็นเท็จ
เขาบอกว่าถ้าตำรวจแห่งตำรวจแม่นกฎหมายจริง เรื่องคดีแตงโมคงจะไม่เลอะเทอะแบบนี้
ฝ่ายตำรวจ พันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต เขาเป็นผู้กำกับ เขาเป็นพนักงานสอบสวน
เขาก็ประกาศฟ้องคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะก็ประกาศว่าไม่กลัว
อันนี้เป็นการขู่ให้กลัว แต่ว่าสู้ผิดคนแล้วเพราะคุณอัจฉริยะ
ไม่กลัว คุณอัจฉริยะบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่
มีหลายขั้นตอนเช่นการจะนำพยานหลักฐาน
ไปมัดผู้ต้องหาทั้งหมด จำเป็นต้องเจอคราบเลือดเจอมีด
หรือพยานหลักฐานสำคัญที่สามารถมัดตัวผู้ต้องหา
เพราะคลิปต่างๆมีอยู่แล้ว แต่จะทำอย่างไรให้สามารถมัดตัวเขาได้
นี่ นี่คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะประกาศสู้
คำถามตามมาทำไมครับ
เมื่อคนคนหนึ่งลุกขึ้นมายืนและประกาศว่าไม่เชื่อไม่ไว้ใจตำรวจ
ไม่เชื่อหลักฐานที่คิดว่าเป็นหลักฐานเท็จ
แล้วก็เชื่อในข้อมูลคนคนนั้น มากกว่าเชื่อตำรวจ
ผมบอกไว้ในการขีดเส้นใต้คราวก่อนว่าเพราะตำรวจมีภูมิคุ้มกันบกพร่อง
โดยเฉพาะภูมิคุ้มกันเรื่องความเชื่อมั่นในงานสอบสวน
สังคมไทยเนี่ยเจอกับเรื่องแบบนี้ จนเขาแหลงหลอน
เกิดภาพหลอนให้สมองว่ามันเป็นอย่างที่เขากล่าวหาจริง
แล้วยิ่งเป็นคดีมีพิรุธมากมายหลายหลายจุด
ยิ่งเป็นเหตุให้เชื่อในข้อแคลงใจเข้าไปใหญ่
ทั้งหมดเนี่ยผมนึกถึงย้อนไปถึงเรื่องที่ผมขีดเส้นใต้มาหลายครั้ง
เรื่องข้อเรียกร้องปฏิรูปตำรวจ
โดยเฉพาะการปฏิรูปพนักงานสอบสวน ปฏิรูปงานสอบสวน
เป้าหมายของงานปฏิรูปการสอบสวนก็คือว่า
จะทำยังไง ที่จะป้องกันไม่ให้การสอบสวนถูกแทรกแซงได้
อันนี้เรื่องใหญ่ที่สุด ใครจะใหญ่แค่ไหนมีอิทธิพลแค่ไหน
ไปยุ่มย่ามกับการแทรกแซงการพนักงานสอบสวนไม่ได้
สากลโลกเขาเป็นอย่างนี้โจทย์หลักอยู่ตรงนี้
ทีนี้พอโจทย์หลักอยู่ตรงนี้ก็นึกโจทย์ย่อยตามมา
เช่น ให้คดี ให้อัยการเข้าไปร่วมสอบสวนในคดีสำคัญสำคัญดีไหม
ใช้กล้องวงจรปิดบันทึกการสอบสวนคำให้การไว้เหมือนในต่างประเทศที่เขาทำกันดีไหม
ทั้งหมดนี้นำไปสู่อะไรครับ
นำไปสู่การสอบสวนที่ทำให้คนเชื่อว่าโปร่งใสตรงไปตรงมา

ถ้าเป็นอย่างนี้ดีไหม ทุกคนตอบว่าดีหมด
แต่ว่าสิ่งที่ประชาชนบอกว่าดีมีความต้องการกลับไม่ได้รับการตอบสนอง ในทางปฏิบัติ
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างในพรบสอบสวน ที่กำลังนำเข้าสู่สภา
แต่ว่าคนเขาก็บอกว่าคนที่ผู้รู้เขาบอกว่าถ้าจะแก้กฎหมายปวิอาญาไม่กี่มาตรา
เช่น เขียนว่าคดีใดที่มีความสำคัญมากๆเช่นคดีแตงโมเนี่ย
ตำรวจต้องเปิดช่องให้อัยการเข้าไปตรวจสอบ การสอบสวนของตำรวจได้
ให้อายการไปตรวจสอบการสอบสวนตั้งแต่เบื้องต้น
ลักษณะแบบนี้หลายประเทศในโลกเขาทำกันแต่ ตำรวจไทยไม่เอา

อย่างมากก็แค่ให้อายการไปร่วมสอบ
เอาไปร่วมสอบอายการก็ต้องไปนั่งรอว่าคุณจะสอบกันเมื่อไหร่
เขาจะเรียกอายการไปร่วมเมื่อไหร่

อายการจะต้องไปตรวจสอบตั้งแต่ต้น
ปิดท้ายผมบอกเหมือนเคยบอกว่า
งานสอบสวนเนี่ยถ้าตรงไปตรงมา มีความยุติธรรม

จะแก้ปัญหาการซื้อขายตำแหน่งได้
เพราะตำรวจที่จะไปเป็นผู้กำกับสอนอไหนก็ตามแต่
ถ้างานสอบสวนผู้กำกับไปยุ่งไม่ได้
เกิดเหตุในท้องที่คดี ไม่ว่าจะเรื่องบาผับบาคาราโอเก
เปิดเกินเวลาอะไรต่ออะไรเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาผู้กำกับช่วยไม่ได้
ถ้าผู้กำกับช่วยไม่ได้ถามว่า ผู้กำกับจะได้รับสวยจากใคร
แล้วถ้าผู้กำกับ ไปอยู่ในท้องที่สำคัญสำคัญ
ไม่มีสวยรับสวยไม่ได้ เพราะเขาไม่ต้องจ่ายสวย
แล้วจะวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งไปทำไม
ไอ้ที่ว่าต้องใช้เงินเป็นไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้าน
เพื่อไปเป็นผู้กำกับสอนอที่มีสถานบันเทิงมาก
ไม่มีประโยชน์เพราะถ้าพนักงานสอบสวนตรงไปตรงมา
ผับบาคาราโอเกะสถานบันเทิงที่ไหนทำผิดจับหมด
จับแล้วเวลาสอบสวนจะฟ้องเอาโทษ
ไม่มีใครช่วยได้ ผู้กำกับก็ช่วยไม่ได้
นั่นแหละถึงจะแก้ปัญหาเรื่อง การซื้อขายตำแหน่งได้
ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันที่
ร่างของแตงโมกำลังจะถูกเผาครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ